เวลาขับรถฝ่ากระแสน้ำเนี่ย
คุณอย่าคิดอย่างเดียวว่ารถเราต้องไปให้ได้

คุณผู้ชมฮะมันมีเหตุการณ์รถบรรทุกเนี่ย
แต่มันทำให้น้ำมันยิ่งไหลแรงมาก
ซัดคนจมน้ำลงไปเลยนะคุณนะ

ถูกคลื่นจากรถบรรทุกซัดแล้วก็จมน้ำลงไป
แล้วรถใหญ่เหมือนเป็นรถบรรทุกน้ำมันป่ะนี่คนวิ่งไปช่วยเหรอคะ

กลัวว่าคุณลุงคนนั้นจะถูกซัดแล้วก็จมน้ำจมท่าลงไปฮะ
เกือบนะคุณเกือบเป็นโศกนาฏกรรมนะ
ชาวบ้านถูกแรงน้ำจากรถบรรทุกน้ำมันที่วิ่งฝ่ามา
ซัดเป็นคลื่นสูงจนจมหายลงไปในน้ำสักครู่หนึ่งนะฮะ

ก็มีพนักงานร้านสะดวกซื้อในคลิป
คุณวิ่งฝ่าน้ำลงไปเลยนะฮะไปช่วยชาวบ้านคนนั้น

โอ้โหไม่มีน้ำใจเลยต้นพี่หลวง
เพราะขับรถใหญ่และยังเร่งเครื่อง
กลัวรถดับใช่ไหมแต่ไม่นึกถึงชาวบ้าน

แค่เขาเดินฝ่าน้ำกระแสน้ำเขาก็อันตรายอยู่แล้ว
คุณมาขับจนเป็นคลื่นน้ำแบบนี้อีกนะครับ
ขณะเดียวกันชาวเน็ตพากันชื่นชมพนักงาน
ร้านสะดวกซื้อพลเมืองดีที่รีบวิ่งเนี่ย
ดูสิ ไม่คิดชีวิตเลยอะ โยนข้าวโยนของทิ้งอะวิ่งไปช่วยคุณลุงเขานะฮะ ใช่ ใช่ค่ะ
ตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงนะครับ